ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
เรื่องของเจ้าอาวาสวัดสิงห์
ก็ยืนยันว่าพระมณ์เทียนยังคงจำวัดอยู่ที่วัดสิงห

ขอทำเรื่องว่าจะย้ายไปจำวัดที่วัดบ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
โดยก็บอกว่าถ้าหากจะย้ายวัดเนี่ย
ต้องมีหนังสือรับรองก่อน
ส่วนเรื่องสภาพจิตใจเนี่ยก็เริ่มดีขึ้น
เพราะว่าทางพระพี่เลี้ยงก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ถ้ายังจำได้คือเหตุการณ์บวชงานบวชที่วัดสิงห์เนี่ย

จนทำให้กลุ่มเพื่อนของพระเองก็ไปก่อเรื่อง
ตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีไปแล้ว พระท่านก็เครียดนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีภาพของหลวงพี่ขออนุญาตนะคะ

ร้องไห้ด้วยกับการกระทำของเพื่อน

ครอบครัวของพระมณ์เทียนซึ่งเป็นพระบวชใหม่
กลุ่มเดียวกับเพื่อนที่ยกพวกบุกโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์เนี่ยนะคะ
ก็จะขอทำเรื่องย้ายไปจำวัดที่วัดบ้านเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่ามีพระพ่อบวชอยู่ที่นั่น
แล้วก็เป็นการพักสงบจิตใจตัวเองด้วยนะคะ
เพราะว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาท่านก็คงจะจิตใจไม่ค่อยสงบ
เรื่องนี้พระครูนวการวิมลเจ้าอาวาสวัดสิงห์ก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ได้พูดคุยกับญาติของพระมณ์เทียนเรื่องการย้ายวัดจริง

เพราะว่าทางครอบครัวเองก็ต้องมีหนังสือรับรองสถานที่
มีลายเซ็นจากเจ้าอาวาสวัดที่จะย้ายไปก่อน
ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะกลายเป็นพระไม่มีสังกัดแล้วมันจะยิ่งยุ่งยากกว่าเดิมนะคะ

ก็เลยประสานทางญาติว่าให้พาพระมณ์เทียนกลับมาจำวัดที่วัดสิงห์ตามเดิมก่อน
และสั่งกำชับพระพี่เลี้ยงให้สลับเวรยามอยู่กับพระมณ์เทียนอย่างใกล้ชิด

รวมทั้งสั่งว่าถ้าหากสื่อมวลชนจะพูดคุยกับพระมนเทียน
ทางเจ้าอาวาสจะเป็นผู้ให้ข้อมูลด้วยตัวเองดีกว่านะคะ
จะได้ไม่เป็นการรบกวนค่ะ ถ้าจะย้ายไปอีกวัดหนึ่ง วัดหนึ่งวัดใดเนี่ย ทางวัดนั้นต้องมีต้องต้องให้พระใหม่จะไปติดต่อวัดวัดที่จะไป ให้ทางวัดนู้นรับรองว่ารับพระรูปนี้ อยู่ได้ ถ้าทางนู้นไม่รับมา
ส่วนประเด็นความคืบหน้าด้านคดีค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาดรบุญยพงศ์โพธิวัฒนัทผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสิงห์
เดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสนบางขุนเทียนนะคะ

ฐานทำอุปกรณ์ทางราชการเสียหาย
ก็มีการประเมินค่าเสียหายกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นนะคะ
ทางผอระบุสั้นๆว่าต้องการให้ผู้ต้องหาชดใช้อุปกรณ์การเรียนการสอนที่เสียหายไป
เพราะต้องใช้สอนนักเรียนในภาคเรียนหน้า
ส่วนจะฟ้องร้องหรือไม่ให้เป็นอำนาจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่เป็นต้นสังกัดดำเนินการ
สำหรับการออกหมายจับผู้ก่อเหตุเพิ่มอีกสามคน
ตอนนี้เขาบอกว่าตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานว่าทั้งสามคนได้ก่อเหตุอะไรในวันนั้นบ้าง
และตรวจสอบชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนก่อนจะขอหมายจับค่ะ